คุณผู้ชมคะแต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศ
จากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย น่าจะเป็นข่าวดีนะคะ ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากนี้ฝนจะค่อยซาตกน้อยลงแล้วนะคะ
แต่อากาศหนาวเย็นจะค่อยพาดผ่านเข้ามาในประเทศไทย
เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วจะบอกว่าปีนี้เนี่ย
ภาคไหนที่เย็นที่สุดรู้ไหมคะ ภาค อีสานค่ะ ภาคอีสานเย็นที่สุดนะคะ สถานการณ์ฝนตกหนักทางภาคอีสานหลังจากนี้จะค่อยๆลดลงนะคะ หลังจากที่ร่องมรสุมฝนมีกำลังอ่อนลง ภาคไหนฮะอ๋อภาคอีสาน
ฝนตกหนักเป็นวันสุดท้ายนะคะฝนตกหนักเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้
ใครที่รอลมหนาวอยู่นะคะท่านสมหวังค่ะ
เพราะพรุ่งนี้ไปจะมีลมหนาวจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศ
ดังนั้นแล้วพี่น้องทางภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน
จะมีอากาศหนาวเย็นในช่วงค่ำถึงเช้านะคะ
อุณหภูมิพื้นที่ราบก็อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส
ตามยอดดอยยอดภูจะหนาวจัดลมพัดแรง
ส่วนภาคอื่นจะมีหมอกหนาปกคลุมมีลมพัดแรงในตอนเช้า
แต่ว่าช่วงกลางวันแดดจะจัดฟ้าจะเปิด
เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วเนี่ยอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูทั้งวันระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
บอกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวอาจจะแปรปรวนที่สุดแล้วนะฮะ
ค่ะสำหรับลมหนาวปีนี้คาดการณ์ว่าจะหนาวจัด

ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนมกราคมนะคะ
ซึ่งภาคอีสานจะเป็นภูมิภาคที่หนาวที่สุดของปีนี้
ยอดภูค่ะมีโอกาสติดลบศูนย์องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้ท่านยังต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูมรสุมฝนคลื่นลมก็จะแรงด้วย
เพราะฉะนั้นประกาศเตือนของทางการเนี่ยยังคงต้องรับฟั
แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับพี่น้องภาคใต้นะ
กรมอุตุนี้รายงานออกมานะฮะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
เหนือและภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แล้วก็ทำให้อุณหภูมิในพื้นที่ปกติเนี่ยนะฮะพื้นที่ราบเนี่ยนะฮะ
ก็จะประมาณสัก ยี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่ถ้าขึ้นยอดดอยยอดภูเนี่ยไม่แน่ จะหนาวกว่านี้นะฮะ จะหนาวนะคะ
ถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีก็ถึงฤดูท่องเที่ยวของภาคเหนือก็จะได้เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานไปด้วยนะคะ ใช่นะครับ
ส่วนภาคกลางเนี่ยก็จะมีโอกาสที่อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยจะลงไปแตะอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสด้วยนะฮะ
หลายคนที่รอรับอากาศเย็นอากาศหนาวก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับ